คุณผู้ชมเราตามให้ต่อนะคะสำหรับสำนักสงฆ์ที่จังหวัดศรีสะเกด
ที่มีคำสอนที่มันผิดแผกไปจากศาสนาพุทธทั่วไป
คือพระมานั่งสอนเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์สอนเรื่องการเสพเมถุน
มีคนเรียกตัวเองว่าเป็นสมเด็จแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยจะถูกเรียกโดยนำหน้าชื่อว่าอริยะ
ชุดสีรุ้งแล้วก็มีการเป็นพิธีกรรมมุดน้ำดับวิญญาณ
ครับแล้วก็ยังมีการจัดงานรื่นเริงฟ้อนรำกันแถมพระเนี่ยโอ้โห
เต้นแบบว่าไม่แคร์พระเหลืองเลยอะค่ะ
มะพร้าวด้วย มะพร้าวลูกหนึ่ง
อันนั้นก็ยัง

ยังยังยัง
อืมเอามะพร้าวลูกหนึ่ง

โมทนา
สวัสดีครับ
นี่ค่ะเป็น

สะเกดมีพระกรรณญาถาวรธรรมโมหรืออินท

สำนักสงฆ์คนนี้ว่าพระกรรณ

ดาปีกเงินลูกศิษย์ลูกหาก็

เรียกว่าสมเด็จด้วยครับลูกศิษย์เนี่ย

เสื้อสีรุ้งอะไรแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะผู้หญิงกับผู้ชายจะต้องใช้คำนำหน้าว่า
อริยะและที่แปลกไปกว่านั้นก็คือพระกรรณญาเนี่ย
เทศสอนเกี่ยวกับเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์เรื่องกามารมณ์
แล้วก็จะเผยแพร่เป็นคลิปเสียงผ่านทาง เฟซบุ๊ก แล้วก็มีพิธีกรรมมุดน้ำดับวิญญาณในถังน้ำขนาด สองร้อย ลิตร
อ้างว่าเป็นการทรมานร่างกายตัดความยึดมั่นถือมั่นทางโลก
บอกว่ารักษาโรคได้ด้วยอืม เมื่อวานนี้พระกรรณญาก็เลยให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะว่า
คนที่จะมาปฏิบัติธรรมที่นี่เนี่ยนะต้องถือศีลห้าแต่ถ้าเป็นสามีภรรยากัน อันนี้
ระหว่างปฏิบัติธรรมสามารถเสพเมถุนได้อืมเนี่ยค่ะแล้วก็แต่ว่าจะเสพเมถุนได้
หรือว่ามีเพศสัมพันธ์ได้ก็ต้องเป็นของคู่ตนเองเท่านั้นนะ
เมื่อสักครู่นี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือตอนที่ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไป
เนี่ยแกลงไปทั้งตัวแล้วแกก็มุดลงไปเลย

แล้วลูกศิษย์ทุกคนที่นี่ต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดของสำนักสงฆ์ด้วยนะ
คือไม่กินเนื้อสัตว์ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่
ให้กินข้าวกับเกลืออนุญาตให้กินผักได้บ้าง
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราแหม

สำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญต้องเจอกิติศักดิ์หน่อยอืม
ลงไปก็เจอลูกศิษย์วัดอยู่บริเวณประตูทางเข้า
ภาพเดิมเลยค่ะโผล่อยู่ในถัง
คือข้างล่างเนี่ยข้างล่างประตูลงมาเนี่ยไปถึงก็เจอถังน้ำเลยเห็นไหมคะ

เดินเข้าไปก็นี่ค่ะเจอลูกศิษย์โผล่อยู่ในถัง
เขาบอกว่าเนี่ยเขาเรียกว่ามุดถังน้ำดับวิญญาณ
ในถังเนี่ยจะมีน้ำเปล่าไม่ได้มีสมุนไพรหรือน้ำมนต์อะไร
เป็นน้ำเปล่าธรรมดาแต่เป็นการมุดน้ำฝึกสมาธิ
ตัดกิเลสทั้งโลกทำแล้วเนี่ยจะหายจากโรคภัยแถมร่างกายมีกลิ่นหอมด้วยนะ
อันนี้เหมือนการอาบน้ำไหมคะ
ก็ถ้ามีสบู่สักหน่อยก็จะหอมขึ้นฮะ ครับ ก็จะหอมกว่าเดิมเนาะ
ทีนี้ทีมข่าวเราคุณติแกขี้สงสัย ก็เลยถาม เป็นยังไงฮะ
อ้าวแล้วถ้าเกิดผมอยากปฏิบัติธรรมด้วยอะต้องทำยังไง

ติอยากปฏิบัติธรรมใช่ไหม ลูกศิษย์บอกติไปซื้อถังเลย ไปซื้อถังใหม่เองนั่นคือคุณกิติศักดิ์นะ ครับ
เสื้อสีลุงลุงนั่นน่ะเหรอ อ๋อเหรอ เสื้อก็มีแล้ว เขาเขามีเออเขาเรียกว่าอะไรดีอะเครื่องแบบครบแล้ว
คือสำนักสงฆ์แห่งนี้เนี่ยคุณต้องใส่เสื้อผ้าอาพรประมาณสีอย่างนี้
สีรุ้งเจ็ดสีจะเป็นรุ้งเข้มรุ้งอ่อนก็ได้แต่ต้องเจ็ดสีแล้วก็นี่คุณต้องไปหาถังมาเอง

บอกว่าถ้ามีถังแล้วเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวสอนให้

ขับรถไปตระเวนซื้อถังน้ำมาแล้วก็

เขาบอกว่าต้องเริ่มฝึกกลั้นลมปรานบนบกก่อน

เขาถอดเสื้อแล้วแขนเขาแค่โดนแดดเยอะไปหน่อย

ทำงานหนักก็เป็นคุณอะส่งเขาออกไปตลอดเลยอะ
วิธีการง่ายเขาบอกเป่าลมออกจากปากจนหมดและเขม่าวท้อง
พอลมหมดให้กลั้นหายใจทางปากจมูกย่อตัวมุดลงไปในน้ำ
นี่นี่อย่างนี้ลงไป ลองดูหน่อยลองดูหน่อยสิ

จับปากแมวทองด้วยแมวสดือเนี่ยท้องเราพัด
เป่าแล้วมันจะมันจะลงมันจะลมมันจะออกหมด
ถ้าจะหมดแล้วให้หมดก่อนให้หมดก่อนให้หมดหรือยัง
ตอนขมิบเนี่ยอย่าให้ลมเข้า
ลงน้ำ เออลงน้ำปุ๊บ ลั่นเลยเต็มที่
กี่นาทีก็ กี่วินาทีสู้ให้ได้ถ้าหมดแล้วก็ขึ้น
อะคุณติฝึกบนบกอยู่ประมาณ สองถึงสาม นาที

คุณจะต้องยกมือไหว้ขอขมาต่อพระเจ้าถังน้ำก่อน

พระเจ้าถังน้ำ พอมาถึงสำนักสงฆ์มีพระเจ้าแล้วเหรอ
พระเจ้าถังน้ำคุณต้องยกมือไหว้

ไหว้ก็ไหว้ตีก็ไหว้อันนี้แล้วต้องทำท่านี้ด้วย
เออนั่นน่ะสิ ลองดูหน่อยสิเป็นยังไง ไม่ต้องเกรง ไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงเฉยๆนั่นแหละเอาท่วมหัวไปเลย หัวลงไปเลยสุดไปเลย เออ สิ่งใดที่ไม่มีเสียงนั่นแหละดีที่สุด หัวหัวลงให้สุด ไปสุด มือปล่อย ไม่ต้องปล่อย
มันเป็นยังไง เอาเล่าดิมันเป็นยังไง
ครั้งแรกของเรานะครับผมก็จะรู้สึกว่า
หายใจลำบากมากเพราะว่าเราอะก็คือ
กลั้นทั้งลมหายใจที่จมูกแล้วก็ที่ปากก็คือ
แล้วเราก็ดำลงไปในน้ำก็คือ
หายใจลำบากมากแล้วก็คือแบบ

เดี๋ยวเรา ไม่เข้า ถ้าปิดลมแล้วไม่เข้า
เดี๋ยวเราจะไปลองกันอีกสักหนึ่งรอบ
เดี๋ยวขอผมหายใจสะดวกก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับผม
เมื่อกี้ได้กี่วิเมื่อกี้รู้สึกจะได้สิบ
วิสิบกว่าวิสิบสิบหกใช่ไหมครับสิบหกโอเค
นี่ค่ะพี่อุ๋ย ครับอ๋อลงอีกรอบนึง
ครั้งแรกของพิติทำได้สิบหกวินาที
มีครั้งที่สอง แต่ครั้งที่สองบอกได้นานกว่าเดิมนิดนึงนะ
เขาขึ้นมาแล้วใช่ไหมเขาขึ้นมาจากน้ำแล้วใช่ไหม
เขาขึ้นมาแล้ว กำลัง อ๋อเหรอ

ขึ้นแล้วแต่แค่สงสัยว่าทำไมพี่ติพอดำลงไปแล้วน้ำมันล้น
ตอนลูกศิษย์วัดทำน้ำไม่เห็นลดเลย
ใส่น้ำไว้เต็มถังหรือเปล่า เขาใส่น้ำเยอะไปเหรอ เออ
เขาบอกว่าตอนแรกที่มันได้แค่สิบหกวินาทีเพราะว่ายังปรับตัวไม่ได้เนี่ยแต่ว่าครั้งที่สองเนี่ยก็เหมือนกับว่าปรับตัวได้แล้วมันก็เลยได้นานขึ้นหน่อยแต่ก็รู้สึกเหนื่อย เอานะอย่างน้อยก็ได้ตัวหอมแล้วติเอ้ย เออไม่รู้ไม่มีใครได้ลองดมอะ ได้อาบน้ำสักที
ปกติเขาไม่อาบเหรอคะ อะทีนี้ลูกศิษย์สำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญที่ฝึกมุดน้ำดับวิญญาณเนี่ยเขาบอกว่า อาบฮะ
เขาปฏิบัติธรรมที่นี่มาสองปีแล้วนะ
หลักสูตรนี้ชื่อว่าสะเทินน้ำสะเทินบก
เขาบอกว่าปฏิบัติธรรมจนบรรลุอริยบุคคลแล้ว

ก็คือเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวครึ่งน้ำครึ่งบกเหรอ
ทนเนี่ยคือทนได้ทนได้แบบไหนก็ได้บนบกในน้ำอะไรพวกนี้
หมดอะไรอย่างนี้ทีนี้เขาบอกแบบนี้คุณคุณภาคภูมิครับ
ก่อนหน้านี้เขาเป็นอำมพลึกครึ่งซีก

พอมันเกิดฌานแล้วมันมันตกใจตัวเอง

เรานึกว่าโดนของเพราะแถวบ้านเรามันคุณสัยเยอะอะไรอย่างนี้

นึกว่าโดนของที่ไหนได้แต่ท่าน

พอเข้ากระแสอริยะและท่านอยู่วังน้ำเขียวช่วงนั้น

ต้องไปถามผู้ที่เป็นเจ้าสำนักสงฆ์นะฮะ
นี่คือพระกรรณญาธวรธรรมโมนะฮะ
เป็นประธานสำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญนะฮะ

แต่เขาตั้งชื่อว่าวัดใช่นั่นเองนะครับนี่ฮะคุณกิติศักดิ์ก็ไปถามโอ้โห
หลวงพ่อมันหลายอย่างเหลือเกินหนึ่งเรื่องคำสอนสอนท่าทางการร่วมเพศ
แบบนั้นแบบนี้สองอะไรมาจัดงานมงคลสมรสแล้วเขาจะจัดก็จัดก็ไม่ว่ากัน
พ่อไปเต้นกับเขาทำไมอะเออไปร้องไปร้องอะไรด้วยอ่า
ไหนจะมุดน้ำดำน้ำอีก สีสันของวัดอีก ใช่ ไหนจะคำเรียกนำหน้าอีก
สมเด็จบ้างล่ะอริยะบ้างล่ะ อ่าเสื้อผ้าอาพรสีอะไรพวกนี้อีก
เออมันยังไง พระกรรณญาเนี่ยบอกกับคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ยืนยันว่าคำสอนที่เอามาสอนลูกศิษย์เนี่ยได้ศึกษาด้วยตัวเองและไม่ได้ผิดหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา
อันนี้เขาอ้างนะ ยืนยันว่าคนที่เข้ามาในวัดล้วนแต่มีความศรัทธาทั้งสิ้น ค่ะ
ที่มีการเปิดเพลงเสียงดังเพราะต้องการให้ลูกศิษย์ที่มานั่งปฏิบัติธรรม
ยืดเส้นยืดสายบ้างนี่จะได้ยืดเส้นยืดสายบ้างมาปฏิบัติธรรมทั้งวันแล้ว
แต่ว่าชาวบ้านบอกก็ยืดบ่อยอยู่เหมือนกันใช่ไหม อ่ามันก็ปฏิบัติธรรมทุกวันอะ
ก็ต้องยืดทุกวันอะนะส่วนคลิปที่เห็นอาจารย์เนี่ยโหถึงขั้นไปออกสเต็ปแดนซ์
คาผ้าเหลืองเนี่ย พอดีดีใจ ดีใจที่ลูกศิษย์สามารถบรรลุธรรมเป็นอริยะบุคคลได้ ก็คนมันดีใจอะนะ อาจารย์ก็ยืดเส้นยืดสายด้วยเหรอ คะ โอ้โห
พร้อมกับยืนยันว่าลูกศิษย์ที่มาปฏิบัติธรรม ที่นี่ไม่ได้มีการร่วมเพศอะไรกันนะครับ
ถึงแม้อาจารย์จะสอนเนี่ยแต่เขาไม่ได้มาร่วมเพศกันนะทุกคนตั้งใจมาปฏิบัติธรรมจริง
อันนี้นะก็เป็นสีแสงสีนี้ก็เป็นพึ่งดำ น้ำ อ่า อ๋อไป ดำน้ำเพิ่งขึ้นมา อ๋อโอเค อันนี้ก็คือเป็นตัวสีรุ้งเนี่ยคือเป็นตัวแทน สัญลักษณ์ของศีล ห้า เป็นสัญลักษณ์ ศีล ห้าที่พระเกศาม้วน
คนที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ยสามารถเอ่อมีเพศสัมพันธ์กันได้ตรงตรงตรงนี้เราเอามาจากไหน โอ้โห
นี้ไม่มีหมาสักตัวทีนี้เนื่องจากว่าเขาปฏิบัติเนี่ยมันเครียดเส้นมันตึ้ง
ก็เลยเปิดเพลงให้ไม่คลายเส้นแล้วค่อยมานั่งฟังธรรมอันนี้เป็นกลยุทธ์ในการแสดงธรรม

ก็แสดงธรรมเนอะให้เขาเข้าใจ
เพราะนักปฏิบัติธรรมอะไม่ใช่หลับหูหลับตาปฏิบัติ นี่เป็นสิ่งที่พระ
ซึ่งล่าสุดวันนี้เราไปคุยกับคนเท่าคนแก่ในหมู่บ้าน
ทำให้รู้ว่าลูกศิษย์ของพระกรรณญาส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนต่างถิ่น
ชาวบ้านบอกว่าชาวบ้านที่นี่เนี่ยไม่ค่อยไปทำบุญที่วัดนี้แล้ว
ก็เนื่องจากการสอนลักษณะแปลกนะอย่างมาบอกที่บ้านบอกไม่ต้องไปทำบุญที่วัดประจำหมู่บ้านนะ
ทำไปก็ไม่ได้บุญหรอกให้มาทำที่สำนักสงฆ์ของพระกรรณญาอะไรประมาณอย่างนี้
แล้วที่ผ่านมาพระกรรณญาเนี่ยชอบมาเทศสอนชาวบ้านเกี่ยวกับเรื่องเพศ
เรื่องการเสพเมถุน เห็นญาติโยมคนไหนเนี่ยมีลักษณะ ผิดผิดปกติแปลกอะไรยังไงก็แล้ว
แต่เนี่ยชอบแบบไปโยนมะเขือยาวให้เขา
ฮะ คือโยนให้ทำไมก็ชาวบ้านบอกก็ลองไปคิดเอาเองก็แล้วกัน นะ
วันพระเนี่ยชอบให้ญาติโยมเนี่ยมาจับคู่กันเปิดเพลงเสียงดังในสำนักสงฆ์

แล้วพระกรรณญานี่แหละเป็นคนร้องเพลงชาวบ้านเขายืนยัน

หลวงพ่อถ้าใครขึ้นแรงแล้วหลวงพ่อก็โยน มะเขือยาวนะ
อ๋อถ้าไปทำอะไรผัดผัด
กินป่ะครับ
ให้ปักเครือยาวให้เอาเอาไป

อืมจับคู่กันเวลาวันศิลป์น่ะอยากไปไปดูสิร้องเพลงเลย
เอาจับคู่กันจับคู่กันเป็นแถวเป็นแถว

เพลงอะไรครับแม่พูดให้ ลูกศิษย์ เขาฟังจนลูกศิษย์เขาอริยะ
โส สวดอิติปิโสทั้งคืนเลย
สูดไปสูดมามันก็ มันขึ้นมันสั่นมันอะไรก็ไม่รู้นะ
ช่วงนี้สองสามปีนี้หลังจากเขาไปอยู่ที่วังน้ำเขียวเขากลับมานะคะ
ปีนี้มีแต่ร้องเพลงทั้งนั้นเลย
ก็บอกเขามีไม่รู้อะไรดอก
ไม่รู้ดอเด็กภาษาเขมรเขาเรียกอะไรดอ

สำเร็จความใคร่อะไรอย่างเงี้ยน่ะบอก

โหนี่แหละตอนกลางคืนอะถ้า
เขาทำกลางวันเขาไม่ให้ส่งเสียงออกไปไหนก็ไม่ว่าหรอก
เราไม่มีสิทธิ์ไปห่วงห้ามเขาหรอกแต่ขอร้องถ้าถ้าจะทำยังไงก็ปิดเสียงเอาไว้ในที่ตัวเองก็บ้างก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ ท่านผู้ชมครับใน เฟซบุ๊ก ของ
ป่าเนื้อนาบุญหลวงตากรรณญาเนี่ยเราไปเจอการโพสต์ภาพลูกศิษย์หลากหลายอาชีพเอาไว้เยอะแยะไปหมด นะฮะนี่ฮะท่านผู้ชมครับ มีการโพสต์ภาพปลูกต้นไม้แฝด บอกว่าปลูกเพื่อสร้างบารมีด้วยนะต้นมะพร้าวสองหน่อขนุนแฝด ค่ะ
เขือเทศแฝดอ้างว่าปลูกแล้วจะกลายเป็นพระพุทธเจ้าคู่

แล้วเมื่อสิบเจ็ดเมษายนปีหกสองพระกรรณญาที่เป็นประธานสำนักสงฆ์แห่งนี้
เคยโพสต์ภาพฟันคู่หน้าของตัวเขาเอง
บอกกับลูกศิษย์ว่าฟันที่หลุดเนี่ยกลายเป็นพระธาตุ
นี่นี่ถ้าไม่จริงนี่เข้าข่ายอวดอ้างอุตริเลยนะ
นี่ฮะในเฟซบุ๊กเนี่ยฮะไปดูได้นะฮะ
อันนี้ก็ดูเป็นฟันนะไม่ได้ดูเป็นพระธาตุ
เนี่ยแล้วก็มีลูกศิษย์ที่เขาจะเรียกว่าอาริยะใช่ไหม
ค่ะจะได้นำหน้าว่าอริยะหมดทุกคน
บอกว่าหากใครปฏิบัติจนบรรลุธรรมเนี่ยให้ดูที่ผม
ผมของคนคนนั้นจะม้วนเป็นเกลียวนะ
แล้วให้ไต่เอาตัดเนี่ยไปใส่พระอบแก้วเอาไว้
เดี๋ยวสักพักผมจะกลายเป็นพระธาตุ
พระไม่จริงนี่อวดอ้างอุตลิเลยนะ
เนี่ยบอกเหมือนกับจะเป็นพระอริยสงฆ์
แล้วยังจัดอันดับบรรดาลูกศิษย์ของเขาเนี่ย
อันดับผู้บรรลุธรรมเป็นอริยบุคคล
เรียนแบบเหมือนกับอัคระสาวกในสมัยพุทธกาล
โอ้โห นี่เราไปเห็นในเฟซบุ๊คของเขานะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่วัดป่าศรีสำราน
ตำบลเมืองใต้อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกดนะครับ
ที่นี่ท่านเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกดท่านจำวัดอยู่ที่นี่นะฮะ

ท่านบอกว่าทราบเรื่องแล้ว
เรื่องของสำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญ
ที่มีพระกรรณญาถาวรธรรมโมหรือว่าอินทนูเนี่ย
อายุห้าสิบเก้าปีเป็นเจ้าสำนักสงฆ์เนี่ย
ตอนนี้ได้สั่งให้คณะสงฆ์สอบอธิกรเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว
สอบอธิกรก็คือสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ต้องมีการชำระสะสาง
นะ เบื้องต้นพบว่าไม่ถูกต้องทั้งเรื่องการสอนและสาระของพระธรรมวินัย
เจ้าคณะผู้ปกครองได้สั่งให้ไปปรับปรุงวิธีการสอน
ส่วนพระกรรณญาเนี่ยก็รับปากว่าจะปรับปรุงทำทุกอย่างให้ถูกต้อง
ให้ท่านได้ปรับปรุง การสอนซึ่งมันไม่ถูกต้อง
แล้วก็ จะต้อง ติดตาม ดูในขั้นตอนต่อไป
ซึ่งตรงนี้ถือว่าเราได้ทำงานตามขั้นตอนของธรรมวินัยในการสอบสวนการปกครอง
เพื่อให้ งาน
เป็นไปตามขั้นตอน เป็นเรื่องของการสอนที่ไม่ถูกต้องตามหลักธรรมของของวินัย โดยหลักการอยู่แล้ว

นั้นเมื่ออันนี้เป็นเหตุให้เกิดอธิกรณ์ เกิดเรื่องพวกนี้
จึงเรียกว่าเมื่อทำไปแล้วมันเกิดผลผิดขั้นตอนอะไรไง
จึงเรียกว่านี่กระบวนการในการสวนมันจะเกิดขึ้น ในการทำงานตรงนี้ขึ้นไป
เพราะฉะนั้นญาติโยมหรือว่าผู้ที่ไปที่สำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญนะฮะ
ท่านเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกดยืนยันนะครับว่าการสอนต่างๆของพระกรัญญาเนี่ยไม่ถูกต้องนะครับ
สั่งให้ไปปรับปรุงและอย่าทำอีกนะครับ
เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกดยืนยันว่าการเทศนาสั่งสอนญาติโยมต้องเป็นไปตามแนวทางคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ตอนนี้ทางคณะสงฆ์จะติดตามดูต่อไปว่าจะปรับปรุงจริงหรือเปล่า
ถ้าเพิกเฉยก็ต้องมีการมีคำสั่งกันต่อไปหรือว่าลงโทษกันต่อไปนะฮะ
พระมหาภัยวันครับพระที่วัดสร้อยทองที่กรุงเทพครับวันนี้เราไปถามท่านนะครับ
ท่านบอกว่าสิ่งที่พระกรรณญาทำเนี่ยผิดแน่นอนเพราะพระสายวิปัสสนากรรมฐานไม่มีการสอนเรื่องการร่วมเพศนะท่าทางต่างๆเนี่ย

แบบอะไรนะดำน้ำมุดน้ำเนี่ย มุดน้ำดับวิญญาณ
ไม่มีฮะเพราะฉะนั้นชัดเจนว่าวิธีปฏิบัติของพระกรรณญาเนี่ยไม่มีความรู้ทางพระพุทธศาสนาเลย
ตั้งแต่เกิดจนโตและครองสมณเพศพระมหาภัยวันท่านบอกกับเราว่าไม่เคยเห็นสำนักสงฆ์ที่ไหน
เปิดเพลงชวนลูกศิษย์เต้นรำแล้วก็มั่วสุมในสำนักสงฆ์
แต่งกายด้วยชุดสีรุ้งนะ
แล้วก็อุปโลกเรื่องราวต่างขึ้นมาเนี่ยเยอะแยะไปหมด

สิ่งที่แกสอนเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่เป็นคำสอนของพุทธเจ้าเลย
รูปแบบอะไรวิธีการปฏิบัติไม่ไม่มีเลย
สอนการทำสมาธิก็เพื่อการภาวนาให้รู้เนื้อรู้ตัวมากขึ้น
ให้เห็นพระไตรลักษณ์เห็นความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์

จะมาว่าสำนักนี้ควรไปอยู่กับตากุศลกับพระศรียเมตัยคือสไตล์เดียวกันเลย
มีที่ไหนพระสอนให้เสพกามเนี่ยตมาเป็นห่วงมากเลย
แล้วก็เข้าไปในสำนักเนี่ย มีโยมผู้ยงผู้หญิงไปปฏิบัติธรรมเนี่ย
เดี๋ยวจะมาว่าไม่ใช่แค่เสียเงินเสียทองแล้วจะเสียเนื้อเสียตัวกันด้วย
ตอนนี้คณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกดเข้าไปตรวจสอบเรียบร้อยแล้วครับ